ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนึงนะคะ
ขับรถอยู่ดีกำลังจะกลับบ้านประมาณสักตีหนึ่งครึ่ง

แล้วก็เห็นคนโบกบอกให้จอด
ปรากฏว่าหันกลับไปดูที่รถเนี่ย

เพราะดีนะคะที่ระบบล็อกอัตโนมัติของรถเนี่ย

ไฟลามแล้วก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็วมาก

โดยที่เธอเองก็ไม่รู้สาเหตุด้วยว่า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่

สืบสินนันทพรวัยสามสิบสี่ปีนะคะ
ก็ยังอยู่ในอาการร้องไห้ตกใจอยู่เลย
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ช่วยออกมาจากรถได้

ขับรถมาจากทำธุระที่ย่านศรีลมกำลังจะกลับบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านหนองแขม
แล้วก็เห็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยตะโกนบอกให้จอดแล้วก็รีบลงจากรถค่ะ

นาทีนั้นมันช็อกจริงอะค่ะ ไหม้รถอยู่อะ ไฟมาจากไหน
บอกว่าต้นเพลิงน่าจะมาจากห้องเครื่องตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลย
ตกใจมากเพราะอยู่ในรถคนเดียวไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
อย่างที่บอกว่าเคราะห์ดีที่ระบบเซฟตี้ของรถยนต์เนี่ยมันไม่ทำงานทั้งหมด
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปเปิดประตูแล้วก็เอาตัวเธอออกมาจากรถได้ทัน
ก่อนที่ไฟมันจะลามจากห้องเครื่องไปยังตัวรถอย่างรวดเร็ว
ใครเห็นก็แตกตื่นกันไปหมดเลยนะคะ
ใช้เวลาไม่นานก็ควบคุมไฟเอาไว้ได้
มาร้องเรียนเรื่องนี้กับไทยรัฐทีวีเพราะอะไร
เพราะว่ารถคันนี้เป็นของลูกชายเขาค่ะ
เป็นของนายนโรธพิริยรังสรรค์
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปยังเจ้าของรถยนต์ตัวจริงก็คือนายนโรธ
นายนโรธบอกว่ารถคันนี้ซื้อมาประมาณสักสองปีกว่าแล้วล่ะ
ที่ผ่านมาก็ใช้ได้ดีนะไม่เคยมีปัญหา
ปีกว่ารถยังไม่เก่านะ ยังไม่เก่าเลยค่ะ
แล้วก็เอารถคันนี้ไปให้นางสาวรุ่งพระศรซึ่งเป็นเพื่อนกันใช้

ไฟก็ไหม้แบบนี้ยังไม่รู้เลยเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
เพราะนางสาวรุ่งพัดศรเองก็ไม่ค่อยได้ใช้งานรถเท่าไหร่ค่ะ
เพราะว่าตอนที่ได้รถมาเนี่ยตอนนั้นเป็นจังหวะที่ต้องเดินทางไปประเทศเกาหลีใต้พอดี
เพิ่งจะกลับมาใช้รถคันนี้ไม่นานเองไม่ถึงสองอาทิตย์เอง
ช่วยมาตรวจสอบหน่อยแล้วหาสาเหตุที่เกิดขึ้นซิ
เพราะเหตุการณ์ในครั้งนี้มันสร้างความหวาดกลัวให้กับเจ้าของรถ
แล้วก็ผู้ที่ขับขี่ขณะเกิดเหตุเป็นอย่างมาก
คือนางสาวรุ่งพระศรเนี่ยยังไม่หายตกใจเลยนะคะจนถึงตอนนี้
หวาดกลัวอยู่ยังระแวงอยู่ยังเครียดอยู่เพราะตกใจมาก
จนกระทั่งต้องไปพบแพทย์แล้วอะค่ะ
เพื่อรักษาอาการวิตกกังวลแล้วก็ความเครียดเหล่านี้
ซึ่งทางตัวแทนรถยนต์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุที่เกิดขึ้นในวันจันทร์ที่จะถึงนี้
ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปถ้าคุณผู้ชมใครได้อ่านข่าวต่างประเทศนะคะ
ก็จะจำกันได้ว่าปีที่แล้วสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นที่เกาหลีใต้ ค่ะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนั้นกระทรวงคมนาคมเกาหลีใต้ฟันดาบมาเลยนะคะ
ตั้งแต่มกราคมถึงกรกฎาคม ภายในปีเดียวกันเนี่ยนะ
แล้วก็มีการเรียกคืนรถดีเซลจำนวน หนึ่งแสนหกพัน คันไปตรวจสอบด้วย
ว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรกันขึ้น แล้วรถที่เรียกคืนเนี่ยนะเขาบอกว่า
ยังไม่ได้ผ่านการตรวจสอบด้านความปลอดภัยด้วย
เรื่องของความเชื่อมั่นนี่สำคัญนะแล้วมันเกิดเหตุซ้ำอย่างนี้
คนที่ใช้รถยี่ห้อนี้เขาก็ไม่กล้าใช้
คือเอาง่ายว่าหลายคนรู้สึกว่าไม่มั่นใจแล้ว